กรณีของภรรยาของนายเปรมชัยกันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็เดินทางรับทราบข้อกล่าวหาที่ปทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ภรรยาของนายเปรมชัยปฏิเสธบอกว่าไม่ทราบว่างาช้างที่ตัวเองครอบครองเนี่ย
เป็นงาช้างแอฟริกาเพราะว่าได้รับเป็นมรดกมาค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนากูลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาร่วมกันสอบปากคำนางคณิตากรณสูตร
ภรรยาของนายเปรมชัยแล้วก็สอบปากคำนางสาววันดีสมภูมิ
นางสาววันดีเป็นคนที่ลงชื่อเซ็นรับรองในใบจดแจ้งงาช้าง
พบในบ้านของนายเปรมชัย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบแล้วพบว่า
งาช้างในบ้านของนายเปรมชัยเป็นงาช้างแอฟริกา
ซึ่งไม่ตรงกับใบจดแจ้งที่ระบุว่าเป็นงาช้างใช้งานในประเทศไทยค่ะ
เบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน

โดยภรรยาของนายเปรมชัยอ้างแบบนี้บอกว่า
ไม่ทราบมาก่อนว่างาช้างในการครอบครองทั้งสี่กิ่งก็คือสองคู่

จึงนำงาช้างทั้งหมดเนี่ยนะคะไปจดแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นงาช้างบ้านของไทย
งาช้างทั้งหมดก็เป็นมรดกที่รับตกทอดมาจากญาติด้วย
ไม่สามารถหาเอกสารมายืนยันการมอบมรดกดังกล่าวได้
กรณีนี้ค่ะพลตำรวจเอกศีวรารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จากการตรวจสอบข้อมูลตามคำให้การของผู้ต้องหาพบว่า
เจ้าของงาช้างที่มอบให้ก่อนหน้านี้เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว
และจากการตรวจสอบปีที่มอบให้ เท่ากับคดีขาดอายุความไปแล้วด้วยนะคะ
แต่ผู้ต้องหาไม่สามารถนำประเด็นดังกล่าวมาโต้แย้งได้
เพราะว่าไม่มีเอกสารยืนยันการนำเข้าจากกรมศุลกากร
และไม่มีใบยืนยันจากเจ้าของเดิม
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับกรมศุลกากร
ให้เข้ามาตรวจสอบงาช้างทั้งหมดคือสี่กิ่ง
ว่ามีการแจ้งนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร
หากพบว่าไม่มีการนำเข้าอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าก็จะต้องมีการดำเนินคดีเพิ่มเติม
ตามพระราชบัญญัติการนำเข้าของกรมศุลกากรด้วยค่ะ ครับ
ส่วนกรณีที่นางสาววันนี้ผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนให้การปฏิเสธว่า
ไม่ทราบว่างาช้างของนางคณิตาเป็นงาช้างแอฟริกา
เพราะว่านางคณิตามีเอกสารถูกต้องครบถ้วน
โดยนายบัญญัติฉายอรุณภูมิในการส่วนคุ้มครองสัตว์ป่า
สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็
ตามพรบงาช้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ซึ่งขณะนั้นเองในพื้นที่กรุงเทพ
มีคนนำงาช้างไปจดแจ้งจำนวนกว่าหมื่นราย
โดยมีทั้งผู้ที่นำงาช้างมาแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบในระหว่างการจดแจ้ง
และอีกส่วนหนึ่งก็มีการนำภาพถ่ายไปใช้ประกอบการจดแจ้ง
ซึ่งกรณีของนางคณิตาเนี่ยใช้การจดแจ้งผ่านภาพถ่ายแล้วก็เอกสารก็ครบด้วย
แต่ว่านางคณิตายังไม่ได้รับใบอนุญาตครอบครองอย่างสมบูรณ์
เนื่องจากว่ายังไม่ได้รับการตรวจสอบงาช้างดังกล่าวว่าเป็นงาช้างบ้านหรือว่าของไทยหรือเปล่า
หรือมีการนำเข้ามาอะไรต่างตามที่มีการจดแจ้งหรือไม่นั่นเอง
เพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้กรณีของนางคณิตาภรรยาของนายเปรมชัย
มีความผิดเข้าข่ายสองตัวบทกฎหมายด้วยกันคือ
ความผิดแรกตามตัวบทกฎหมายพระราชบัญญัติงาช้างปีพุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งนางคณิตานำงาช้างแอฟริกาไปจดแจ้งว่าเป็นช้างบ้านของไทย
อันนี้มีโทษคือยึดงาช้างให้ตกเป็นของแผ่นดิน
แต่ไม่มีโทษปรับแล้วก็ไม่มีโทษจำคุก
ส่วนความผิดที่สองเข้าข่ายตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
คือมีซากสัตว์หรืองาช้างแอฟริกาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งตัวนี้บทกฎหมายนี้คือมีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี

โดยวันนี้ค่ะตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ส่วนจะเข้าข่ายการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จหรือไม่อย่างไร
อันนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนซะก่อน
ก่อนที่จะมีการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปทศอีกครั้งค่ะ